คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความกันมาได้นะ

ว่าอยากจะให้เราแต่งแบบไหนในวันพรุ่งนี้

ว่าใครจะเป็นผู้ที่เราเลือก
แต่เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่กำลังฮือฮามากกรณีน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว โอ้ยกินชอบชอบกินมากเลย กินยัง
สดชื่นดี มันมีข่าวไงใช่ไหมคุณลุงคนนึงเขาดื่มน้ำมะพร้าว สดชื่น
เป็นประจำสุขภาพดีฟิตเปรี้ยก็ว่าอย่างนั้น
ก็เลยทำให้พ่อค้าขายน้ำมะพร้าวยิ้มกันไปทั่วประเทศค่ะ
ดิบขายดีคุณผู้ชมครับดีจริงไหมเอาตามไปดูร้านขายมะพร้าวน้ำหอม
ที่ถนนจรรยานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะโกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามเจ้าของร้านคือคุณวันดีเผาผลพลึกนะคะ
บอกว่าวันนี้มีลูกค้าหลายคนแวะเวียนมาซื้อมะพร้าวน้ำหอม
แล้วให้ปอกให้กินต้องให้ผ่าให้กินเลยทีเดียวสี่ลูก
ปกติเราก็สั่งทั่วไปคนละลูก ลูกเดียวก็พอแล้วมั้ง
เขาขอเลยสี่ลูก เพราะว่าอยากจะรู้เหลือเกินว่า อะไรจะขนาดนั้น
คุณลุงหกสิบสี่ปีที่กินน้ำมะพร้าวเป็นประจำจะฟิตปังฟิตปังจริงหรือเปล่า
ก็เลยขอพิสูจน์ด้วยตัวเองสักหน่อยค่ะ
แล้วจริงเนี่ยช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนก็ทำให้มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อมะพร้าวน้ำหอมตลอดทั้งวันเหมือนกัน
เรียกได้ว่าอุ้ยมือไม่ว่างปอกขายกันแทบไม่ทัน

ที่ร้านนี้นะคุณเขาจะขายลูกละยี่สิบบาทเท่านั้น
เพราะว่าเขาก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนได้รับประทาน
กันอย่างสบายอกสบายใจสบายกระเป๋าด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยตั้งใจเอาห้าเลย

บัฟนักข่าวของคนนั้นคุณคุณลุงเขาบอกสี่ลูกใช่ไหมนักข่าวเราบอกขอห้า เออแล้วคุณพี่เขาใจดี
นะคือถ้าหากว่าเราซื้อสามลูกเนี่ยก็ขายให้ในราคารถลดไปอีกสิบบาท อ๋อจะลดราคาให้
บาทสามลูกห้าสิบเพราะฉะนั้นร้อยบาทจะได้ถึงหกลูกเลย
แล้วถ้าเกิดวันไหนมะพร้าวหมดกินอย่างอื่นแทนได้ไหม
มีเหมือนกัน มีวุ้นมะพร้าว เออดุบหนับหนุบหนับเด้งดึงเด้งดึง มีอะไร โอ้กินวุ้นมะพร้าวแทน

อันนี้ก็หวานหอมอร่อย โอ้ยกทลายไปแล้ว ค่ะส่วนมะพร้าวน้ำหอมก็มีขายด้วยนะ
มะพร้าวแบบเผาอะค่ะแบบนี้ใครก็ชอบก็ซื้อหากันได้นะ
แต่ส่วนใหญ่ต้องบอกนะว่าต้องโทรจองล่วงหน้า
ช่วงนี้ออเดอร์เยอะจริงกระแสมาแรง
คุณชิสาเราก็ต้องอธิบายในทางการแพทย์เพราะคุณหมอเขาออกมาพูดแล้วนี่
ใช่คุณหมอกัมปนาศพรยศไกรนะคะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องของน้ำมะพร้าวมีสรรพคุณเยอะ

เช่นเรื่องของการล้างหน้าศพในโบราณ
รวมไปถึงเรื่องของการบำรุงกำลังทางเพศ
เพราะว่าน้ำมะพร้าวจะมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตเจน
คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตเจนของเพศหญิง

ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบอาการแปรปรวนผันผวน
เหงื่อออกตอนกลางคืนสำหรับสตรีวัยทองก็ได้
อันนี้ก็คือบำรุงกันอย่างคุณแม่คนท้องเนี่ยก็ทาน

คุณชนะเอาไหมคะสักห้าหกลูก
นี่ผมกินนะกินทั้งทลายแล้วกินกะลามะพร้าว

คุณหมอบอกว่าในส่วนของผู้ชายการดื่มน้ำมะพร้าว
ช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเทอโรน

อันนี้อ่านตามที่คุณหมอพูดนะคุณผู้ชมนะ
จริงก็ไม่อยากจะให้รู้สึกว่าจะต้องไปกินอะไรกันขนาดนั้น
ตอนนี้ดิฉันอยากกินน้ำมะพร้าวหาไม่ได้แล้ว

น้ำมะพร้าวนี่มันดีจริง เนี่ยคนแรกที่ซื้อเลยรู้เลย เหมาร้านไปแล้วหน้าปากซอยน่ะเรียบร้อยเลยอะคุณผู้ชม